หลังจากมีการคลายกฎ นะปลดล็อกเรื่องของการเมือง
ก็เร็วนี้คาดว่าจะมีการเริ่มมีการปราศัยหาเสียงแล้ว
ก็จะมีหัวคะแนนเอาคนที่เป็นกลุ่มที่หนุนนะนะ
ไปฟังการปราศัยเป็นหมื่นเป็นแสนคน
ถ้าคุณไปโดยใจคุณอยากไปฟัง
เพื่อเป็นการแสดงความนิยมอันนี้ไม่ผิด

คุณไปปุ๊บคุณได้เงินอันนี้ผิด
โทษโทษเนี่ยหนักแค่ไหน
ไปรู้พร้อมกันเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นทำอย่างถูกต้อง

สิ่งที่มาพร้อมกันคือการปราศัยหาเสียงของพรรคการเมือง
ซึ่งในยุค สี่จุดศูนย์ การเปิดเวทีปราศัยของพรรคการเมือง
มีการปรับรูปแบบมาใช้สื่อโซเชียลมากขึ้น
เพราะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทุกที่
แต่การจัดเวทีปราศัยหาเสียงตามสถานที่ต่างๆ
ก็ยังคงเป็นที่นิยมของพักการเมือง
เพราะผู้สมัครหรือตัวแทนพักการเมือง
จะได้มีโอกาสพบปะกับประชาชนอย่างใกล้ชิด
ยิ่งประชาชนมาฟังการปราศัยมากเท่าใด
ก็แสดงให้เห็นถึงความนิยมชมชอบผู้สมัครและพรรคการเมืองเท่านั้น
คนเรือนหมื่นเรือนแสนถ้ามาด้วยใจศรัทธา
ก็ถือว่าตื่นตัวต่อการเลือกตั้ง
แต่ถ้ามาด้วยอามิสสินจ้าง อย่างนี้ถือว่ากระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
การขนคนไปฟังปราศัยโดยมีอามิสสินจ้าง
ผู้สมัครจะไม่ได้กระทำเอง แต่จะดำเนินการผ่านนายหน้าหรือหัวคะแนน
ยุคในช่วงการเลือกตั้งจะมีข้อร้องเรียนอยู่เสมอ
แต่กรกตก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันเพราะหาหลักฐานเอาผิดยาก
อีกประเด็นสำคัญที่ถือเป็นความผิดในการขนคน คือการขนคนไปเลือกตั้ง
เพราะกฎหมายระบุไว้ชัดว่าผู้ใดก็ตามจัดยานพาหนะ
นำผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปอย่างที่เลือกตั้ง
โดยไม่ต้องเสียค่าโดยสารยานพาหนะหรือค่าจ้าง
ซึ่งต้องเสียตามปกติ แม้จะเป็นความประสงค์ดี
แต่ผิดกฎหมายต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี
หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และยังต้องถูกสารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี
แต่การกระทำดังกล่าวจะไม่เป็นความผิดถ้ากระทำโดยหน่วยงานของรัฐ
ที่จัดยานพาหนะเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด
รู้ไว้จะได้ไม่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ